จะไปเริ่มกันที่จังหวัดพิศนุโลก
ไปดูเรื่องราวแปลกประหลาดที่เกิดขึ้น
ที่กลางไร่ข้าวโพดเขาบอกว่าเจอหลุมขนาดมะอึมา

นั่นน่ะสิอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้
คือมันเป็นลักษณะของดินซุดตัวเป็นวง กลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางโอ้โฮ
เมตรลึกสามเมตรครับ
อยู่ที่บริเวณไร่ข้าวโพดพื้นที่หมู่สองตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปราง

ก็อยู่ในเขตพื้นที่ของหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะ

เขาคาดว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะเกิดจากฝนตกหนัก
ทำให้ชั้นดินต้องอุ้มน้ำฝนหรือว่าน้ำใต้ดินในปริมาณที่มากเกินไป
จนทำให้เกิดการกัดซ่อของชั้นหินปูนใต้ผิวดิน
ก็เลยเกิดปรากฏการณ์หลุมยุบตัวแบบนี้

ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเขาว่ากันแบบนั้นนะครับ
จากพื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอเนินมะปรางเนี่ยเป็นภูเขาหินปูน

ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเกิดหลุมแบบนี้มาแล้ว

นี่ถ้าเกิดครบสิบแปดหลุมก็ทำเป็นสนามกอล์ฟเลยครับ
เบื้องต้นทางเทศบาลตะบนบ้านมุงนะครับ
ได้นำเสาพร้อมกับเชือกมากั้นบริเวณจุดที่เกิดเหตุเอาไว้

แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็มาดูกันเยอะ

แต่ตอนนี้ทางการเขาแจ้งไปยัง

เขาเกรงว่าเสาไฟฟ้าในบริเวณใกล้เคียง

แล้วล้มลงมาเอาเสาไฟฟ้าล่วงลงมาเนี่ยเสียหายหนักนะ